ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธออายุเพิ่งยี่สิบสี่ปียี่สิบห้าปีเนี่ยฮะ
แต่ว่าน้องเขาได้แชร์ประสบการณ์พร้อมกับเตือนทุกคนบอกให้ดูแลสุขภาพกันให้ดี
บางคนเนี่ยทำงานหามรุ่งหามค่ำอดหลับอดนอน
เพราะว่าน้องเขาเนี่ยอยู่ดีเนี่ยภูมิตกนะฮะแล้วกลายเป็นแพ้ภูมิตัวเองฮะ
โรคพุ่มพวงนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่น้องนะฮะน้องไอนะฮะ เผยแพร่เรื่องราวของตัวเองผ่านเฟซบุ๊คชื่อไอ แลนด์
คือจะมีผื่นแดงขึ้นเต็มตัวไปหมดอะเห็นไหมฮะ
น้องเนี่ยเริ่มบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองตั้งแต่ยี่สิบห้ากันยายนหกห้านะครับ
ผ่านรูปภาพอาการป่วยที่มีผื่นแดงขึ้นทั้งตัวนะฮะ
เนื้อหานี่ตอนที่ก่อนป่วยคือซ้ายมือนะครับ
ขวามือนี่คือตอนที่เกิดอาการขึ้นทั้งตัวแหละทั่วร่างกาย
น้องไอบอกว่าวันนั้นนะที่โพสต์เอาไว้ ยี่สิบห้า กันยายน หกห้า
สุขสรรค์วันคล้ายวันเกิดที่แสนทรมานที่สุดเข้าสู่การป่วยหนักเต็มตัวในวัยยี่สิบสี่ปี
โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบ
หรือเรียกง่ายแพ้ภูมิตัวเองน้องบอกแพ้ภูมิตัวเอง น้องไอบอกว่าวันนี้หนูอาจไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นเป็นมะเร็งตาย
แต่สุดท้ายโรคที่หนูเป็นอยู่มันก็ทรมานเหมือนตายทั้งเป็นท้อเหนื่อยและเจ็บปวดมาก
ร้องไห้กับตัวเองทุกวัน ฝากถึงคนชอบนอนดึกบางคนนอนเช้าเลยทำงานหนักไม่มีเวลาพัก
เหมือนไอที่ทำงานหาเลี้ยงตัวเองแล้วก็ส่งตัวเองเรียนเลี้ยงแม่มาตั้งแต่สิบกว่าขวบ
ขายของตามตลาดนัดหรือช่วงสมัยเรียนก็ทำโปรเจกต์ยิ่งไม่ได้นอน กินอะไรก็ตามใจปาก
แบบไม่สนใจว่ามันจะส่งผลเสียให้ร่างกาย แต่ตัวเธอเธอไม่ดื่มน้ำอัดลมนะแอลกอฮอล์ก็ไม่ดื่ม
ไอบอกว่าเธอเนี่ยขอเตือนคนที่เครียดสะสมด้วยเพราะเธอเนี่ยเครียดถึงขั้นเป็นซึมเศร้าระยะรุนแรง
ส่วนอาการที่มันเริ่มเหอปะทุเป็นผื่นแดงแบบนี้นะฮะ ถึงขั้นแบบ มีอาการลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
เธอบอกว่าเป็นช่วงที่โควิดระบาดแล้วไปฉีดวัคซีนนะฮะพร้อมกับเตือนคนที่กินยากดภูมิ
จากนี้เธอต้องขับรถไปหาหมอแบบวันเว้นวันอยู่พัทยานะฮะ
วันเว้นวันเนี่ยไปกลับนะครับพัทยากรุงเทพ เพื่อจะรักษาตัวเอง
ก็เลยอยากเตือนทุกคนให้รักตัวเองให้มากมากโอ้โหดูสิ
ค่ะน่าเห็นใจมากเลยค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยมีโพสต์เมื่อยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้า
น้องไอโพสต์ภาพและข้อความบอกอาการป่วยหนักขึ้น
จนแบบมีเลือดออกอะอืมเห็นไหมเธอบอกตอนนี้โอ้โห
ยิ่งท้อเข้าไปอีก ยี่สิบสองมีนาคมหกหกที่ผ่านมา
เธอโพสต์ภาพผลตรวจโควิด ไปติดเชื้อโควิดอีก
อาการก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีก แล้วย้อนกลับไปเมื่อสี่วันก่อนเนี่ยนะฮะ
เธอไลฟ์ขายของออนไลน์ ซึ่งงานก็ต้องทำไง อยู่กับแม่สองคน ค่ะ
ดูตัวเองแล้วก็เลี้ยงดูแม่ ผิวหนังก็ยังมีผื่นแดงอยู่นะฮะ
เห็นเรื่องราวที่เธอได้เผยแพร่ประสบการณ์ชีวิตเอาไว้
พร้อมกับเตือนคนอื่น ให้ดูแล สุขภาพ ดูแลตัวเองเนี่ยเราเลยต้องไป คุยหน่อยเจ็ดสิบ แล้วก็ชื่อเล่นรองเท้าไซส์อะไรคะพี่ ไอซ์รองเท้าได้เลยค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของน้องไอซ์นะครับอยู่ที่ชนบุรีนะฮะ
ชื่อจริงชื่อนางสาวกัญญารัฐพรมวงอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
นี่น้องไอนะฮะ น้องไอบอกว่าเธอป่วยโรค พุ่มพวงนะหรือแพ้ภูมิตัวเอง
บ้านอยู่ที่ชนบุรีเธออยู่กับแม่แค่สองคน ทุกวันนี้ยังมีร่องรอยผื่นแดงตามผิวหนัง
เธอบอกบางครั้งเนี่ยมันท้อถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายก็มีนะ แต่มีแม่คอยให้กำลังใจนะครับ
ตอนนี้ เธอไปทำงานนอกบ้านไม่ได้ นี่คือล่าสุดวันนี้นะฮะ ค่ะ โอ้โหมันทรมานเนาะ
มันเจ็บมันปวดมันคันเนี่ยฮะมันแสบ เนี่ยเธอก็ทำงานไลฟ์ขายของอยู่ที่บ้าน นะ
ก็ได้แต่หวังว่าสักวันตัวเองจะดีขึ้นหายดีแล้วสามารถกลับไปทำงานข้างนอกได้
พอมันมีโรคเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วผิวเรามันไม่เหมือนเดิม แล้วก็ก็มีเครียดค่ะ
ตอนนี้หนูหยุดทำงานมาหนึ่งปีหนูต้องลาออกจากที่ทำงาน

คิดว่าถ้าหนูหายร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่หนูจะไปหางานทำเหมือนเดิม
เพราะว่าหนูเป็นหัวหลักคนเดียวไงหนูต้องหาทำงานคนเดียวแม่ไม่ได้ทำเนาะ

คือตอนนี้เธอก็หาหมอเป็นประจำอยู่นะครับคุณหมอก็ให้ยามาทานนะครับ
อาการก็เริ่มดีขึ้นบ้างนะครับแล้วก็ต้องปรับเรื่องพฤติกรรมการใช้ชีวิตต่าง
ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วย
บางทีจังหวะโหมงานหนักไม่ได้พักผ่อนเนี่ยพอจังหวะฟู๊บไปเนี่ย
ภูมิมันแบบไปเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยสอบถามไปยังคุณหมอนะฮะ
รองศาสตราอาจารย์แพทย์หญิงประภาพรพิสิทธิ์กุลนะครับท่านเป็นคุณหมอเป็นอาจารย์ภาควิชาอายุรศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับแล้วก็เป็นนายกสมาคมรูมาติซัมด้วยนะฮะแห่งประเทศไทยนะครับ
สาเหตุหลักเลยนะมาจากพันธุกรรม และมีเรื่องของสภาพแวดล้อมเป็นตัวกระตุ้น
เราสามารถลดความเสี่ยงมันได้แล้วก็ป้องกันมันได้
หนึ่งเลยเนี่ยคือต้องดูแลสุขภาพให้ดี ออกกำลังกายนะฮะพักผ่อนให้พอ กินอาหารให้เป็นประโยชน์ จ
จริงสามข้อแรกมันเป็นเรื่องพื้นฐานมากเลยนะพี่อุ๋ยแต่หลายคนทำไม่ได้นะ
ฟังเหมือนทำง่าย แต่บางคนบอกโอ้ช่วงนี้งานมัน งานมันยุ่งอะมันต้องทำงานอะ
ไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่มีเวลาพักผ่อนให้พอกินก็ต้องกินรีบอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดสุขภาพร่างกายดีมันก็ดีไป ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงแบบ ภูมิตกวูบตกขึ้นมา
แล้วมีกรรมพันธุ์เนี่ยพันธุกรรมตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยค่ะคุณหมอบอกยุ่งเลยนะครับ
มันพุ่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นแบบโรคพุ่มพวงเลย
นี่นะฮะไม่สูบบุหรี่อันนี้ก็สำคัญนะครับ
แต่ปัจจุบันโรคพุ่มพวงเนี่ยเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการแพทย์
สามารถช่วยบรรเทาอาการรุนแรงของโรคได้
พันธุกรรมนี้ส่วนหนึ่งกับสิ่งแวดล้อมส่วนหนึ่ง ในคนที่เป็นอายุน้อยๆเนี่ยก็จะเรื่องเป็นเรื่องของพันธุกรรม คนไข้ ของที่ที่รามาธิบดีเนี่ย
ก็จะประมาณสักยี่สิบกว่าๆอายุเฉลี่ยนะคะ ที่จะเริ่มมีอาการขึ้นมา
มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนนะคะ
ก็ ห้าปีสิบปีอัตราการยังมีชีวิตอยู่ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปด เก้าสิบเปอร์
ก็ถือว่าค่อนข้างดีกว่าสมัยก่อนเยอะมากนะคะ อื ม นี่คุณ ไข้ของคุณหมอคุณหมอบอกอายุ น้อยๆนะฮะยี่สิบกว่าก็มีแล้วนะฮะ อืม ครับค่ะส่งกำลังใจให้น้องไอ นะคะ